เที่ยวแขวนป้ายสถาปนาสถาปนา

มันอุปโลกกันขึ้นมาจะจะซัดกันเอง

อืม
รู้สึกยังไงครับคุณวราพร
คือพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านหรือคนอื่น

ถนนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรประการ

ลูกค้าก็นั่งรับประทานอาหารอยู่หน้าร้าน

ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการเข้าระงับ

คือนายอภิรักษ์อายุสิบแปดคนนี้ถูกยิงที่ไหนอะ

ส่วนนายวชิรยานอายุยี่สิบสองถูกยิงขาสองข้างเลย
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลครับ
ไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หกปลอก
ระเบิดปิงปองหกลูกปืนปากกาหนึ่งปลอก

แล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
อีกสามนัดตกอยู่ข้างทางครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเบื้องต้นนะกลุ่มคนเจ็บขี่ตะเวนแขวนป้าย
สถาปนาวันนี้สถาปนาวันนี้
แล้วไปเจอกลุ่มคู่อลิอีกสถาบันเนี่ยนะ

เจ้าของร้านข้าวต้มน่ะบอกว่าโอ้โหพอเสียงระเบิดลูกแรกเท่า

แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากันเพียบเลย

แล้วไล่ยิงกันปลาระเบิดกันไล่ฟันกัน
เขาเองนะเจ้าของร้านมาหมอบอยู่หลังเคาน์เตอร์เนี่ย
ประมาณห้านาทีกลุ่มนี้มากันบ่อยเขาบอกนะฮะ
เมื่อวานเพิ่งเอาป้ายสถาบันเนี่ยนะครับ
มาไปแขวนประกาศศักดาบอกจะจะจะครบรอบแล้วจะครบรอบแล้ว
ได้ยินเสียงระเบิด ลูกแรกเลยตุ้ม
พอตู้มแรกก็ลูกค้าก็วิ่งเข้ามาเลย
กลัวครับ กลัวหมดเลย
กลัวแล้วก็ลูกค้าก็วิ่งเข้ามาในบ้านกันหมดเลย
ลูกค้าวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็ผมก็นั่งหมอบ
นั่งหมอบที่นี่
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากการสอบสวนเบื้องต้นว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ฝั่งที่บาดเจ็บนะ
อ้างว่าเป็นสิทธิ์เก่าแล้วก็ปัจจุบันของวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
หรือว่าเทคโนชำนี้ชื่อเก่าอะนะ
มีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นสถาบันคู่อริตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะครับ
ฝั่งคนเจ็บเอาป้ายไวนิววันสถาปนานะ
ไปติดตามพื้นที่ต่างๆอีกฝั่งรู้เข้าก็ไม่พอใจเนี่ย
แล้วมาเผชิญหน้ากันนี่คุณผู้ชมฮะดูให้ดีนะ
มกราสถาปนา ทีมข่าวไปถามสิไปถามเลย
ไปถามอาจารย์อัศดางอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรประการ
โอ้โหอาจารย์งงเลยเฮ้ยเรียนโรงเรียนไหนวะเนี่ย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
แล้วก็ไม่มีนโยบายในการจัดงานวันสถาปนาอะไรด้วย
สถาปนาไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบสี่มกราครับ
มันเป็นสิทธิ์เก่านะผมก็ไม่แน่ใจ
ศิษย์เก่ามันก็คือออกไปแล้วอะคือศิษย์เก่านี่
จะพูดสิทธิ์เก่าก็ไม่ใช่แล้วเพราะเขาออกไปแล้ว
เขาโดนจำหน่ายหรือลาออกไปแล้วนานแล้ว

ไม่ได้มีวันสถาปนาไม่ได้มีวัน ไม่เคย
ตอนนี้เลยวันนี้เลยไม่เคยมีไม่เคยมี
แต่ว่ายี่สิบแปดเนี่ยก็คือวันเกิดของวิรัย
ที่จะทำบุญทำอะไรนะแค่นั้นเอง

พันธุ์ตำรวจโทนาคพันธ์โพธาครับ
รักษาราชการแทนผู้กำกับการสพเมืองสมุทรปราการ
ระบุว่ากลุ่มวัยรุ่นที่อ้างว่าเป็นสิทธิ์เก่า
อุปโลกขึ้นมาว่าวันนี้เป็นวันสถาปนา
มันจะตีกันแหละนะตีได้ทุกวันนะครับ
เดี๋ยวจะเรียกกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนมาสอบถาม

แล้วจะประสานผู้ปกครองนะครับมาสอบถามด้วย
หากพบความผิดก็จะดำเนินคดีต่อไปครับ ค่ะ
เรื่องของวัยรุ่นตีกันนี่ก็กลายเป็นปัญหารายวันกันแล้วนะคะตอน